ราวของสุนัขกลายเป็นเหตุที่เกิดความขัดแย้งระหว่างเจ้าของกับคนที่เขาอ้างว่า
สุนัขตัวนี้ไปกัดแพะของเขาจนตาย

จนมีการขู่ยิงสุนัขเลยนะ

นอกจากขู่ก่อนหน้านี้มีการยิงแล้วหลายครั้งแต่สุนัขตัวนี้ไม่ตาย
และหลังจากนี้บอกว่าครูอีก
ถ้ามันมากัดแพ้อีกนะจะยิงให้ตายเลย
อันนี้เข้าข่ายพรบคุ้มครองสัตว์ไหมหรือว่าเป็นสุนัขจรจัด

นี่คนนี้นะครับนางอัชรานงคราน
อายุ สามสิบเก้า ปี เธอทำงานอยู่โรงฆ่าสัตว์ย่านวัดแม่นางปลื้มจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นั่งดูแลสุนัขเพศเมียท่าทางเสื่องซึม
โดยมีสุนัขและลูกสุนัขตัวอื่นเขาก็มาคลุกคลีอยู่ใกล้นะครับ
โดยคุณอัชราบอกว่าตัวเองเป็นลูกจ้างเฝ้าดูแลโรงฆ่าสัตว

เพื่อเป็นเพื่อนดูแลโรงฆ่าสัตว์นะ
และเมื่อปลายปีที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่แถวบ้านนี่แหละ

บอกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้เพศเมียตัวนี้

มาเรียกร้องค่าเสียหาย
และผู้ชายคนนั้นเขาไม่มีหลักฐานนะครับ
จึงไม่สามารถที่จะเอาค่าเสียหายได้
คือคุณอัชราก็บอกว่าคุณต้องเอาหลักฐานมาสิ

ใช่ทีนี้พอไม่มีหลักฐานมาแบบนี้
เขาก็ไม่ชดใช้ค่าเสียเธอก็ไม่ชดใช้ค่าเสียหายให้ผู้ชายคนนี้
ตัวผู้ชายเองขู่ว่าเดี๋ยวจะยิงสุนัขตายให้หมดเลย

ก็มายิงเจ้าโอเว่นสุนัขเพศผู้วัยสามปี
ที่ท้องจนเจ้าโอเว่นบาดเจ็บ
แต่มีชาวบ้านพาไปรักษาจนหายได้นะครับ

อีกตัวหนึ่งคือเขาขู่นะ
เขาขู่ว่าสุนัขเพศเมียมันไปกัดแพะของเขา

ก็เลยมายิงตัวผู้คือเจ้าโอเว่นนะครับ

เมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานี้อีก
ผู้ชายคนดังกล่าวก็ยิงเจ้ากุฎ
กุดเป็นสุนัขเพศเมียอีกตัวนึง

ใช่จนเจ้ากุดบาดเจ็บที่ขาหน้าข้างซ้าย

ที่สถานีตำรวจภูทรพระนครสิทธิยา
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าจะเรียกตัวคนยิงมาสอบสวน

ตัวเจ้าของเองก็ยังไม่สบายใจ

ผู้ที่กระทำให้หยุดยิงสุนัขได้แล้ว

ด้านเลขานุการนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยานะครับก็เปิดเผยว่าทราบเรื่องความเดือดร้อนของนางอัชราลูกจ้างที่โรงฆ่าสัตว์แล้ว
ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็ประสานกับคนที่ยิงเพื่อหาข้อเท็จจริง
ส่วนเรื่องของการรักษาสุนัขล่าสุดทางโรงพยาบาลสัตว์อโยธยาก็เตรียมยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะครับ